ของความรักของแก๊งคนดีที่ไหนนะจ๊ะ

นี่หนุ่มแก๊งนี้นะช่วงนี้ครองพื้นที่สื่อ
มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องหัวใจออกมาให้เหล่าแฟนคลับ

หนุ่มบอยปกรณ์ที่เพิ่งออกมายืดอก

ชอบสาวเฟย์พรปวีหรือว่าเฟย์ฟางแก้ว
แล้วตอนนี้ก็กำลังเดินหน้าจีบอยู่ค่ะ

ฟากอาตีในกวนอย่างอเล็กธิรเดช
ก็มาแรงแซงทางโค้งนะจ๊ะ

กำลังคุยคุยกับสาวโบเมลดานาน

คือจริงตอนที่ตอบคำถามสื่อ
มีการม้วนตัวด้วยนะหนึ่งรอบ

ไม่รู้ว่าช่วงนี้มันคือวาระ
แห่งการเปิดตัวว่าที่แฟนของหนุ่มแก๊ง
คนดีที่ไหนหรือเปล่านะคุณเนาะ

บอยอเล็กก็ตอนนี้ซุ่มปลูกต้นรักกันอยู่

ที่ตอนนี้ยังหงอยเหงาอยู่จ้า
มองบนมองบนเนี่ยมองบน
เจ้าตัวโดนเพจดังเอารูปมองบนมาเขียนแซวว่า
คนดีที่เหลืออยู่เหม็นฟาร์มรัก
หลังจากสมาชิกในแก๊งทยอยเปิดตัว
ซึ่งทั้งสามหนุ่มทั้งเกรททั้งบอยทั้งอเล็ก
เขาก็พร้อมใจเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างพร้อมเพียงเลยนะคุณดูอันนี้
รักหนูแหละเกรทบอกอย่างนี้เออ

อุ๊ย อุ๊ยใช่เปล่ายังไงเออ

ตอบโทรศัพท์ไปถามหนุ่มเกรทเลยว่า

ซึ่งหนุ่มเกรทเองก็ตอบชัดเจนนะคะว่า

เอาเป็นว่าก็เอาใจช่วยขอให้หนุ่มเกรท

หรือว่าจะอยู่เป็นโสดแบบนี้ต่อไป
ให้สาวหัวใจชุ่มชื้นก็ได้นะ
ตายแล้วแต่ว่าอยู่คนเดียวคงจะเหงาอะเนาะ
ขอให้มีใครมาดูแลหัวใจเร็วแล้วกันนะหนุ่มเกรทจ๋า